แต่ว่าถ้าจำกันได้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีการยกเลิกงานกันเยอะมาก
ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยนะคะ
งานคอนส่งคอนเสิร์ตนี่ก็ยกเลิกกันไป

เพราะว่ามันระบาดกันไปทั่วโลกเลยนะคะ
แล้วก็คือพี่เสกโลโซเนี่ยเขากำลังเตรียมที่จะมีคอนเสิร์ต
ที่เป็นแบบคอนเสิร์ตทัวร์ที่ยุโรป
ให้แฟนคนไทยในต่างแดนได้หายคิดถึงกันด้วย
แต่ปรากฏว่าพอมันมีโควิดสิบเก้าระบาด

ก็เลยมีปัญหาว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้

ยังไม่ยอมคืนเงินค่าตัวให้กับบรรดาแฟนเพลงเลยนะ
เป็นผู้จัดคอนเสิร์ตรายใหญ่ของยุโรป
เขาได้ยืนยันว่าคอนเสิร์ตเสกโลโซจะยังจัดต่อเหมือนเดิม
เพียงแค่รอสถานการณ์โควิดสิบเก้าคลี่คลายก่อน
ก็คือว่าเลื่อนออกไปก่อนนั่นเอง

ไม่ล้มก็เลยยังไม่ได้คืนเงิน
โดยบริษัทเนี่ยได้ติดต่อขอคิวพี่เสกมาแล้วนะคะ
เพื่อทำการแสดงทั้งหมดเก้าคิวในแปดประเทศ
ก็คือมีประเทศนอเวย์ฟินแลนด์เดนมาร์กอังกฤษเยอรมันเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์และสวีเดน
ส่วนจะกลับมาจัดได้อีกเมื่อไหร่
เดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันทั้งเรื่องของคิวพี่เสกโลโซ
รวมไปถึงเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยืนยันผ่านบันเทิงไทยรัฐผ่านพี่แจ๊กกะรีนเลยนะคะ
ค่ะ ยืนยันถึงความพร้อมของพี่เสกเลยค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบนะคุณผู้ชมว่านอกจากคือคอนเสิร์ตที่เลื่อนไป
พี่เสกมีปัญหาเรื่องของสุขภาพแล้วก็มีคดีความที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันด้วย
ซึ่งพี่การยืนยันว่าพี่เสกเองก็มีการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายเอาไว้อยู่แล้วล่ะนะคะ
อาการป่วยก็ยังรักษาอยู่คาดว่าหายทันแน่นอน
ส่วนเรื่องคดีก็ไม่ได้กระทบอะไรเพราะว่าเป็นงานที่ติดต่อกันไว้ก่อนที่ศาลจะตัดสินนั่นเอง
สำหรับแฟนที่อยู่ต่างแดนก็ อดใจรอนะจ๊ะไม่ ได้แคน่ เซิลแต่เลื่อนไปก่อน ค่ะ ใช